การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่จังหวัดบุรียรำนะคะ
คือเริ่มไปแล้วแหละตั้งแต่วันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
มีทีมเรือพายจากจังหวัดนนทบุรี
เขาจะเริ่มการแข่งขันในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม
เขาลากเรือที่จะใช้ในการแข่งขันสองลำ

พอถึงช่วงอำเภอหนองบุญมากในจังหวัดนครราชศรีมา

ให้ใบสั่งในกรณีใช้รถลากจูงโดยไม่ได้รับอนุญาต
โค้ชแล้วก็นักกีฬาเองเขาบอกเขายืนยัน
เขามีหนังสือรับรองจากรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีนะว่า
เขาเป็นตัวแทนจังหวัดเพื่อที่จะไปร่วมการแข่งขัน
คือแบบนี้ก่อนถ้าเกิดว่าไปดูตามกฎหมายจราจร

แต่ที่เขาบอกว่ามันไม่น่าจะใช่เนี่ย

ใช่เขาบอกว่ามีใบรับรองแบบนี้นะคะ

เพราะตำรวจยืนยันว่านี่คือสิ่งผิดกฎหมายนะคะ
เรือพายเยาวชนจังหวัดนนทบุรี

แต่ยังไม่ได้มีการปรับหรือว่าไปจ่ายค่าปรับ

มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ไปขออนุญาต
กับทางขนส่งให้ถูกต้องแต่เขาก็มีหนังสือรับรองมาแล้วนะ

กรณีนี้เกิดขึ้นกับทีมเรือพายจังหวัดนนทบุรี

แล้วก็ถูกตำรวจจับแล้วก็ปรับในข้อหา
ใช้รถลากจูงโดยไม่ได้รับอนุญาต สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
ล่าสุดนายสยุมภูป้อมเสมาครูผู้ฝึกสอนทีมเรือพายเยาวชนเมืองนนทบุรี
เล่าถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟังนะคะ
บอกว่าผู้ช่วยโค้ชและนักกีฬาบางส่วนเนี่ย
เดินทางจากนนทบุรีบรรทุกเรือพาย
ขนาดความยาว สิบสองจุดห้า เมตร มากันสองลำ
โดยบรรทุกเรือใช้ตัวพ่วงใส่ตัวพ่วง
ใช้รถกระบะในการลากจูง
ตั้งแต่เช้า สิบสอง พฤษภาคม
เดินทางมาถึงบ้านบ้านหนองหัวแร็ด
ตำบลหนองหัวแร็ดอำเภอหนองบุญมาก

พร้อมให้ใบสั่งข้อหา
ใช้รถลากจูงโดยไม่ได้รับอนุญาต
ระบุในนั้นบอกปรับห้าร้อยบาท
แต่ตำรวจยังไม่ได้มีการเปรียบเทียบปรับ
ก่อนที่จะปล่อยให้เดินทางต่อไปนะคะ
พอถึงบุรีรำเสร็จเรียบร้อย
เช้าสิบสามพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ

และประสานต่อไปยังสพนมูลมาก
ทำความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้ว
โดยทางสพนบุญมากก็ได้แก้ไขในใบสั่งดังกล่าว
เป็นแค่การตักเตือนเท่านั้น

เป็นเรื่องของความรู้สึกของทีมนักกีฬาเอง

ก็ใช้ตัวพ่วงชักลากเรือพาย
ร่วมการแข่งขันมาแล้วในหลายพื้นที่

แต่ไม่เคยถูกจับเลยในข้อหาแบบนี้
นามทีมนักกีฬาเมืองนล
ก็หลังจากนี้ก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะคะ
แล้วก็เข้าใจว่าตำรวจทำตามหน้าที่อย่างถูกต้องแล้ว
สำนักงานขนส่งจังหวัดระบุว่าการต่อตัวพ่วง
ลักษณะแบบนี้ต้องมีการยื่นขออนุญาตเป็นรถ

และจะต้องเสียภาษีตามกฎหมายเหมือนกับประเภทอื่น
โดยก็เจ้าหน้าที่จะออกเป็นป้ายทะเบียนสีส้มให้

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมาเปิดเผย
บอกว่าเรื่องนี้ถือเป็นการปฏิบัติตามหน้าที่
แต่ก็ต้องขออภัยกับเรื่องที่เกิดขึ้น
อย่างไรก็ตามสั่งการไปยังผู้กำกับการสพนบุญมากค่ะ
กำชับการปฏิบัติงานของผู้ใต้บังคับบัญชา
จะต้องคำนึงถึงสังคมเพราะเรื่องที่เกิดขึ้น

ที่เขากำลังจะเดินทางไปแข่งขันกีฬานะคะ
ตำรวจก็ต้องใช้วิจารณญาณในการปฏิบัติหน้าที่
เพราะการกระทำความผิดกฎหมายจราจรดังกล่าว
สามารถว่ากล่าวตักเตือนได้

ประสานไปยังผู้ขับขี่ให้นำใบสั่งดังกล่าว

ในช่วงขากลับจากการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
และให้ตำรวจทำการว่ากล่าวตักเตือน
โดยไม่ต้องเปรียบเทียบปรับแล้วค่ะ

เดี๋ยวหลังจากนี้จะไปทำตาม

ก็คือไปจดทะเบียนให้รถเป็นรถเพื่อใช้ในการเกษตร

ไปที่อื่นลากจูงที่อื่นแข่งขันที่อื่น
จะได้ไม่ถูกจับถูกปรับอีกนะคะ